ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย นี่เป็นโลกสองใบ
โลกสองใบอีกแล้วเหรอคะ โลกสองใบแต่ว่าฝั่งของภรรยาคนที่สอง
อืมอ่าผู้ชายคนหนึ่งเขามีภรรยาสองคนเขาบอกว่า
ภรรยาคนที่หนึ่งเนี่ยทำคุณสัยเนี่ยใส่สามีหรือเปล่า
รวมทั้งใส่ตัวเธอด้วยเพราะว่าตอนที่เขาอยู่กันสองคนเนี่ยนะ
เขามีเมียสองคนเนี่ยเขายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับใคร
ค่ะ แล้วอยู่ดีเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนที่หนึ่งได้ยังไง
อ่ามีอาการแบบผิดแปลกไปด้วยอันนี้ในมุมของคนที่สองที่เขาบอกนะ
อ่าวันนี้เราก็ได้คุยกับคนที่สองภรรยาคนที่หนึ่งก็ได้คุยตัวสามีก็ได้คุย
อ่ามา มาเลยค่ะ อ่า นี่ฮะเอาทางนี้ก่อนคุณเนติชาวนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับขวัญชนกนะหรือว่าโอนี่อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เธอบอกเธอเป็นภรรยาคนที่สอง เรื่องราวมันมีสตอรี่อย่างนี้ ค่ะ อืม
กับสามีเนี่ยรู้จักคบหากันตั้งแต่ปีห้าเก้า สองห้าห้าเก้านะ
ค่ะ อ่าก็คบหาอยู่ด้วยกันตามปกติไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลย
จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งปี เพิ่งมารู้ว่าสามีของเธอเนี่ย
มีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว เธอก็เลยขอเลิกไปรอบนึง
สุดท้ายเนี่ยกลับมาคบกันอีกอ่าจนกระทั่งแต่งงานกันเมื่อปีสองห้าหกหนึ่ง
อันนี้เธอก็บอกว่าเธอก็ยอมรับว่าเธอก็รู้ว่าเขาก็มีอีกบ้านนึง
ก็ยอมแต่งงานด้วย อ่าเป็นบ้านแรกที่มีอยู่แล้ว
ทีนี้พอแต่งงานกันไปนะครับคุณโอบอกว่าสามีของเธอนี่ก็ไปไปมานะ
สองบ้านนะเธอเองก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะรู้ว่าสามีเนี่ยเขามีบ้านแรกที่ต้องดูแลลูกสองคน
บ้านนั้นเขามีลูกสองคนนะฮะแต่มาพักหลังเนี่ยคือช่วงปีที่แล้ว
ปีสองห้าหกสี่ คุณโอเธอบอกว่าอยู่สามีของเธอเนี่ย
ขอกลับไปจดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนที่หนึ่งอ่า
ขอไปจดทะเบียนสมรสกับเบอร์หนึ่ง ทีนี้พอสามีกลับมาหาเธอ
เริ่มมีอาการแปลกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเวลานอนนี่มีละเมอนะ
ใช่หรือไม่ก็บอกมีเงาดำอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
เธอก็เลยไปปรึกษากับอาจารย์ทางศัยศาสตร์เขาทำพิธีเคี้ยวหมากให้นะ
พอเคี้ยวหมากอะไรแล้วก็ดูอะไรเนี่ยสรุปแล้วอาจารย์ทางศัยศาสตร์เนี่ยบอกว่า
สามีของเธอโดนของ บอกโดนของโดนทำคุณสัยใส่
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยอันนี้คุณโอเขาอ้างนะ
เขาบอกเวลาเธอสวดมนต์นะพอสวดมนต์ไปปุ๊บ
มันจะอ้วกออกมาเป็นสีดำปั๊บเลย
มั่นใจว่าต้องถูกภรรยาเบอร์หนึ่งเนี่ยทำคุณสัยใส่ด้วยเช่นกัน
ทั้งสามีแล้วก็ตัวเธอนี่เธอบอกเธอถ่ายคลิปเอาไว้เห็นไหม
ดูนะคะ หลังที่สามีฉันกลับไป
อันนี้ที่เธอบอกเธออัดคลิปเอาไว้นะแล้วก็เปิดให้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราดู
อยู่ดีสามีนี่ไปจดทะเบียนสมรสกับ บ้านแรกบ้านหนึ่งได้ยังไง
แล้วตัวเธอยังมีอาการแบบนี้อีก
คุณโอยังบอกว่าส่วนตัวเธอกับภรรยาอีกคนนึงความจริงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะฮะ
แต่อีกฝั่งนึงนั่นแหละนะชอบมายั่วโมโหเธอ
อย่างเช่นพอจดทะเบียนสมรสไปแล้วก็โพสต์รูปทะเบียนสมรส
แล้วก็พูดว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นเมียหลวง เธอบอกพอเธอเห็นเธอก็โมโห
พร้อมกับท้าให้ภรรยาเบอร์หนึ่งเนี่ยมาจุดทูบสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ส่วนตัวเธอเนี่ยวันนี้นะฮะหยิบทูบสิบหกดอกมาจุดสาบานต่อหน้าคุณเนติชาวเลยนะฮะ
สาบานว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองฟังนะครับนี่ฮะนี่เอาทูบมาเลยนับเลยสิบหกดอกนี่เห็นไหม
กระทำสิ่งสิ่งของมองไม่เห็นโดยคุณสัยมาจริง
ขอให้ชีวิตตกต่ำถึงขั้นสูงสุดเจอแต่เรื่องร้ายอุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดในชีวิต
ขอให้ชีวิตตกต่ำ ขอให้เป็นบ้าเป็นบอดั่งคำสาบานต่อหน้าพระพรหม
ที่นางสาวจริยาพรปฐุมสูตรได้เคยกล่าวไว้ นับแต่บัดนี้เวลานี้เป็นต้นไป อ่านี่
เขาสาบานกันอย่างนี้เลยนะครับคือคุณโอเธอบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ยังมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหาเธอ เป็นเสียงผู้ชายนะ
แต่ใช้เบอร์ของภรรยาหนึ่งเบอร์หนึ่ง โทรมาพูดในเชิงข่มขู่
บอกถ้าอีกฝ่ายอยากจะต่อว่าเธอเนี่ยก็อยากให้มาคุยกันต่อหน้านี่
เธอบอกอย่างนี้นะฮะทุกผู้ชมครับวันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับ

อันนี้ตอนที่โทรศัพท์นะเธอบอกเธอมีสายมานะ
บ้านแรกเนี่ยนะฮะ ที่ถูกพาดพิงถึงเยอะเลย
เธอบอกว่าเอาทีละเรื่องนะ
อย่างโพสต์รูปภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกสี่คนเนี่ยนะ แล้วก็ใบทะเบียนสมรสเนี่ย
เธอบอก ก็ทางโอภรรยาเบอร์สอง เป็นฝ่ายตามราวีเธอไม่เลิก
เธอก็เลยโพสต์อย่างนี้เลยนะถามว่าราวียังไง
เธอเอาภาพข้อความแชท ที่ทางอีกฝั่งนึงเนี่ยกล่าวหาเธอว่าทำคุณสัยใส่สามีเนี่ย
แล้วก็ส่งคำสาบแช่งพ่อแม่ของเธอต่างนานามาให้ทีมข่าวของเราดู
บอกถ้าหยิบของดำให้เขากินหรือทำคุณสัยใส่นี่นะ
จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยอะไรเนี่ยสาบแช่งอะไรต่างนั้น
สาบแช่งให้พ่อแม่ของแล้วก็มีชื่อต้องโอ้โห ต้องมีอันเป็นไปเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขนาดนั้นเลยอะ
เห็นไหมเนี่ยเธอบอกก็ส่งมาอย่างนี้
ค่ะเธอก็เลยโพสต์ภาพครอบครัวแล้วก็ใบทะเบียนสมรสเลย
คุณจริยาพรนะ นี่ฮะภรรยาเบอร์หนึ่งบอกว่าช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมา
ทางฝั่งเบอร์สองเนี่ยร่ารานหนักมากขึ้นส่งรูปคู่กับสามีมาให้เธอดู
ส่งข้อความเยาะเย้ย นี่ไง อ่า ขออนุญาตนะคะ
ผัวป้าก็เพิ่งพาน้องไปเที่ยวทะเลมาผัวป้าดีมากเลยค่ะ
โชคดีที่มีผัวคนเดียวกับป้า นี่เห็นไหม เรียกอีกฝั่งหนึ่งว่าป้า
แล้วก็ส่งรูปของเจ้าตัวที่ถ่ายคู่กับสามีแล้วผูกข้อไม้ข้อมือกันมาให้ดูอีก
เธอก็เลยบอกโอ้โหก็สามสี่เดือนหลังมานี้เนี่ยทำไมมันหนักข้อมากขึ้นเหลือเกิน
จนสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาทางฝั่งของเบอร์หนึ่งนี่เขาบอกว่าเบอร์สองเนี่ย
ภรรยาเบอร์สองส่งรูปภาพสามีของเธอตอนนอนอยู่บนเตียงมาให้ดูนี่เห็นไหมฮะ
เอามือทั้งสองข้างเนี่ยวางปิดไว้ที่หน้าอก
คือภาพนี้นี่แหละที่ฝั่งภรรยาเบอร์สองเนี่ยเขาอ้างว่า
ตัวของคุณพรภรรยาเบอร์หนึ่งเนี่ยทำคุณสัยใส่สามี
แล้วก็ตัวเธอด้วยที่เป็นเบอร์สอง นอนเอามือปิดอกตรงนี้
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าทำคุณสัยใส่แบบไหนอะไรยังไง
สองพฤศจิกายนทางเบอร์หนึ่งเขาอ้างว่า
ภรรยาเบอร์สองเนี่ยถ่ายรูปถุงพริกถุงเกลือ
พร้อมกับเอารูปหน้าบัตรประชาชนของทางภรรยาเบอร์หนึ่ง
วางคู่กับกระดาษที่เขียนคำสาบแช่ง

เผาพริกเผาเกลือเลยสาบแช่งกันเลย
เดี๋ยวนะตกลงใครใครเล่นของใส่ใครนะคะเอาใหม่สิ
เริ่มแรกของเรื่องเนี่ยเบอร์สองเขาบอกเบอร์หนึ่งเนี่ยเล่นของใส่สามีกับตัวเบอร์สอง

เพราะตอนแรกที่ต่างฝ่ายต่างก็อยู่กินด้วยกันกับผู้ชายคนนี้เนี่ย

แล้วอยู่ดีเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยไปขอจดทะเบียนกับภรรยาที่อยู่มาก่อนคนแรก
แล้วมีอาการแปลกไปนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ฝั่งเบอร์เบอร์หนึ่งเขาเอามายืนยันว่าโดนก่อนนะ
ยังไม่หมดแค่นี้นะฮะทางฝั่งของภรรยาเบอร์หนึ่งเขา
อันนี้ทางเจ้าตัวเขายินยอมในการเปิดเผยตัวตนนะฮะทุกผู้ชมครับ
ทางฝั่งสามีต้องขออนุญาตเบลอไว้ก่อนนะฮะ นี่บอกมาตามสามีกลับบ้าน
ปล่อยไปนานแล้วนี่เห็นไหม ทางฝั่งของภรรยาเบอร์หนึ่งก็เลยบอกว่าที่ผ่านมาเธอก็พยายาม
ทนอดกลั้นนะ เพราะมองเรื่องความสงบสุขในครอบครัวเป็นหลัก
เธอยอมรับว่าสามีเธอเนี่ยเจ้าชู้ มีบ้านเล็กไปเรื่อยเธอเนี่ยคือบ้านแรก
และตอนนี้เป็นบ้านใหญ่เพราะมีใบทะเบียนสมรส ที่ผ่านมาเธอไม่เคยตามสามีเลย
เพราะว่าอยากจะเอาเวลาเนี่ยไปทำมาหากินดีกว่ามีธุรกิจที่ต้องดูแล
มีลูกลูกอีกสองคนต้องดูแลทีนี้ถามว่าเอาแล้วทำไมเพิ่งมาจดทะเบียนสมรสกันล่ะ
เธอบอกว่าก็สามีเธอเนี่ยเจ้าชู้ ตอนนี้มีลูกสองคนแล้ว นะ
เลยอยากได้ความมั่นคงให้กับลูกซึ่งฝ่ายชายก็คือสามีเธอเต็มใจนะ
ในการจดทะเบียนสมรส ไม่ได้ทำของใส่จนเขามาจดทะเบียนสมรสอย่างแน่นอน
เขาอ้างว่าพี่เนี่ยไปทำของใส่แฟนพี่ มัน
เพราะว่าพี่ก็ดูแลกิจการดูแลครอบครัวไม่มีหรอกเรื่องแบบนี้
ยันว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่มีสาบาน
ก็ได้ ก็ได้ เพราะพี่ไม่ได้มีอะไร
ทางฝั่งของภรรยาเบอร์๑ก็ตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายภรรยาเบอร์๒
หรือเปล่าที่ทำของใส่สามีนะฮะเพราะสามีเองนี่แหละที่มีท่าทีเปลี่ยนไปจนพ่อแม่สามียังผิดสังเกตนะถึงขั้นแม่สามีต้องเอาผ้าถุง
มาคลุมหัวแก้ของ หลังจากนั้นสามีถึงกลับมาอยู่บ้านแล้วก็กลับมาหาครอบครัวทางฝั่งเบอร์หนึ่งมากขึ้น
นี่เขาเขาบอกเขามีคลิปเสียงนะที่ครอบครัวฝ่ายชายเนี่ยโทรไปต่อว่าทางฝั่งของ
ภรรยาเบอร์สอง ค่ะ
มึงมึงอยากจะโดนกูสิ
อ้าว
อันนี้ทางฝั่งภรรยาเขาให้ข้อมูลกันมานะค่ะฟังฝ่ายชายหน่อยไหม
ตอนนี้อยากฟังฝ่ายชายสุดแล้วเพราะว่าเป็นคนกลางอยู่กันแบบเราสองสามคนแล้วยังไงเนี่ย
นี่เฮียเล็กนะครับเฮียเล็กก็พร้อมยืนยันแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลกับเรานะครับ
เฮียเล็กบอกว่าใช่เฮียเล็กเป็นสามีของผู้หญิงทั้งสองคน
ขอยืนยันว่าไม่ได้ถูกคุณสัยมนต์ดำอะไรอย่างที่ทางฝั่งของภรรยาเบอร์สองเขากล่าวอ้าง
แล้วที่ผ่านมาก็พยายามเตือนพยายามห้ามทางฝั่งเบอร์สองมานานแล้ว
ว่าอย่าไประรานทางฝั่งเบอร์หนึ่งเขา ไม่อยากให้ครอบครัวแล้วก็ธุรกิจของเขาต้องเสียหายเดือดร้อน
แต่ทางฝั่งเบอร์สองก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่ยอมแล้วก็เริ่มหนักมากขึ้นทุกวัน
นี่รูปนี้นี่แหละ ที่บอกนี่ถึงขั้นไปบ้านเบอร์สองแล้วนอนเอามือปิดอกแบบถูกทำของใส่แน่
เฮียเล็กบอกโอ้โหไม่ใช่เลยคุณสงคุณสัยที่ไหน วันนั้นเฮียเมา เฮียก็นอนไปอย่างเงี้ยหมดสภาพ
คือเฮียก็ไม่ได้จัดท่าทางเพราะเฮียเมา ใช่ไม่ได้ว่าโอ้โหหมดสภาพเพราะถูกทำของทำคุณสัยเฮียเมา
ทางฝั่งเบอร์สองเนี่ยเขาคิดไปเอง
หลังๆที่เราเปลี่ยนไปไม่ได้ไปหาเขาบ่อยเนี่ย เพราะอะไรฮะ ไม่ใช่โดนของ เออ เพราะผมมีหน้าที่ต้องทำ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกเพราะผมโดนข้อผมจะมาค่ายข้องได้หรือ เออผม กิจการผม มี เออคือที่ ที่ไม่ได้มีเวลาไป ที่ปทุมเนี่ยเพราะว่าเขาห้ามไม่ฟังแล้วคงตัดตัดขาดไหมฮะหรือว่า

เป็นอย่างดีนะเรื่องเงินทองเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องโรงงานที่ทำเอาไว้ให้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามต่อ อ่า พรุ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ค่ะ
คุณเนติชาวกับคุณบอมอภิวัตบอกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ตามต่อเรื่องของเฮียเล็ก เหรอ
โอเค เป็นเบอร์สามกับเบอร์สี่ ถามจริง เฮียเล็กระวังนะนี่คือเขา
คนที่มีทะเบียนสมรสเขาฟ้องหย่าได้นะ ถ้ามันขนาดนี้อะ
ไม่รู้เขามีมีสี่คนพร้อมกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเรื่องเบอร์สามกับเบอร์สี่นะ
เดี๋ยวจะไปดูจะไปคุยหน่อยว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันมันมีเรื่องคุณสงคุณสัย
เหมือนที่เบอร์สองเขาบอกหรือเปล่า อ่าฟังไปก็หัวจะปวดเหมือนกันคุณผู้ชม
หลายคนก็บอกว่าโอ้ยังไงกันเนี่ยวุ่นวายไปหมด